ซึ่งทำให้เขารอดหรือไม่รอดจากเหตุการณ์ที่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
แล้วรถชนรถขนปูนเนี่ยมาชนค่ะ

ลุ้นเลยคุณผู้ชมลุกขึ้นมาเดินได้แบบนี้ค่ะ

รถขนปูนอยู่เลนขวาสุดแล้วเลี้ยวเข้ามาแล้วเขาบอกไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว
ส่วนมอเตอร์ไซค์มาทางตรงค่ะ
แต่ว่ารถโอ้โหแต่เนี่ยพอล้มพอล้มปุ๊บเนี่ยตะกายขึ้นมาลุกขึ้นมาได้ทัน

แต่รถขนปูนเลี้ยวออกตัวได้สักพักใหญ่แล้วเหมือนกันนะ
นี่แหละค่ะก็เป็นข้อมูลจากในข่าวนะคะที่รายงานมาแบบนี้นะคะ
เนี่ยค่ะก็ต้องบอกว่าคือเรื่องนี้ก็ดีตรงที่ว่ารอดแล้วไม่มีการสูญเสียเกิดขึ้น
แต่มันเป็นอุทาหรณ์สำคัญจริงนะคะ
ผู้ชายคนนี้สัญชาติยานเอาตัวรอดดีมากจริง
ล้มแล้วต้องรีบออกมาจากจุดเกิดเหตุให้เร็วที่สุด
ไม่อย่างนั้นก็อาจจะไม่ได้เห็นภาพแบบนี้นะคะ
พี่ชายคนเจ็บบอกว่าน้องชายกำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านค่ะ
ขับรถมาโดยปกตินะคะแล้วอยู่เลนขวาสุดรถขนปูนเนี่ยค่ะ
แล้วเลี้ยวเข้าโรงงานโดยไม่เปิดไฟเลี้ยว
น้องก็พยายามเบรกแล้วค่ะแต่ว่าเอาไม่อยู่จริง
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นในคลิปนะคะ
ก็สรุปแล้วเนี่ยคนขับรถขนปูนชดใช้ค่าซ่อมรถให้นะคะ
เพราะรถเนี่ยเต็มเลยคุณผู้ชม
ส่วนค่ารักษาค่าทำขวัญก็ต้องนัดไกล่เกลี่ยกันอีกทีนึง
คดีความตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลของตำรวจสภทุ่งตำเสาเรียบร้อยแล้วค่ะ

ต้องระวังทั้งคู่นะคนเลี้ยวคนจะตรงนะ